ที่ชัยนาธนะครับท่านผู้ชมครับมีเจ้าของร้านสังขพันธ์รายใหญ่ที่จังหวัดนะฮะ
ถูกคนร้ายยิงจนเสียชีวิตขณะกำลังวิ่งออกกำลังกายอยู่ค่ะนะฮะ
มีภาพจากกล้องวงจรปิดที่เห็นเหตุการณ์นะครับในช่วงเกิดเหตุเอาไว้ได้
ส่วนที่เกิดเหตุเนี่ยเป็นบริเวณ ซอยชัยพรตะบนบ้านกล้วยอำเภอเมืองชัยนาทนะครับ
นายอดีศักดิ์ผู้เปี่ยมอายุเจ็ดสิบแปดปี ถูกยิงจนบาดเจ็บสาหัสนะครับ
กระสุนเข้าที่หน้าท้องสองนัดฟุบอยู่ที่ข้างทาง
หลังได้รับแจ้งเหตุเจ้าหน้าที่มานำตัวส่งโรงพยาบาลแต่ก็เสียชีวิตในเวลาต่อมานะครับ
พันตำรวจเอกสุกิตอรุณเริกทวินรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดชัยนาท
บอกว่าจากการตรวจสอบที่เกิดเหตุพบย่ามทหารหนึ่งใบ
ซึ่งยังไม่ทราบว่าเป็นของคนร้ายที่ก่อเหตุหรือไม่ ส่วนผู้ตายเป็นข้าราชการเกษียณนะฮะ
เป็นข้าราชการของกรมชลประธานแล้วก็เป็นสามีของเจ้าของร้านสังขพันธ์
ในพื้นที่ของจังหวัดนะฮะ เป็นร้าน ขายทั้งส่งทั้งปลีกนะครับ
เป็นรายใหญ่ของจังหวัด แรงจูงใจดูแล้วไม่น่าจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของธุรกิจนะครับ
เพราะว่าจากการสืบสวนผู้ตายก็ไม่เคยมีเรื่องบาดหมางกับใครมาก่อน
จากการสืบสวนของตำรวจนะครับพบว่าเมื่อช่วงเย็นเมื่อวานนี้
พฤศจิกายนก่อนเกิดเหตุ ผู้ตายใส่ชุดวอร์มสีดำเดินออกกำลังกาย
อยู่แถวนี้นะครับพื้นที่เกิดเหตุ ผ่านไปสักแค่สองนาทีที่มาออกกำลังกาย
คนขี่เนี่ยสวมหมวกกันน็อกเต็มใบคนนั่งซ้อนท้ายสวมหมวกไอ้โม่ง
แล้วก็มาถึงจุดเกิดเหตุคนขี่จักรยานยนต์ขี่ผ่านหน้าผู้ตายไปแล้วหยุดรถ
มีคนที่เห็นเหตุการณ์นะครับบอกว่าขณะที่เขาอยู่ที่บ้านเนี่ยเขานั่งอยู่ในบ้าน
เห็นนายอดีศักดิ์เดินผ่านหน้าบ้านไปแล้วก็ได้ยินเสียงปืนดังขึ้นสองนัด
ทีแรกคิดว่าเสียงที่ได้ยินเป็นเสียงประทัดที่เด็กจุดเล่น
แต่พอหันไปมองจึงเห็นว่านายอดีศักดิ์ถูกยิง
เห็นพอดีจังหวะที่เสียงปืนนัดสุดท้ายดัง
หันไปเห็นกำลังลดปืนลดปืนลงแล้วก็ชักมือชักปืนออกมาเก็บไว้ที่ด้านหลัง

รู้ว่าเป็นเสียงปืนแต่ไม่ได้คิดว่าหันไปจะเจอคนยิงกัน
เพราะมันไม่เคยมีอย่างนี้
เราเข้าไปดูคุณลุงตอนนั้นคุณลุงเป็นยังไงบ้างครับผม
พูดไม่ได้เลยครับคือฟุบอยู่กับพื้นแล้วพยายามจะลืมตาขึ้น
ก็วิ่งไปถึงก็ทำอะไรไม่ถูกเพราะเห็นเลือด
ผมก็ให้แม่หยิบโทรศัพท์ให้หน่อย
เรียกรถโรงพยาบาลโทรเรียกตำรวจแล้วก็ชาวบ้านเขาออกมาครับ
ลูกชายก็ยืนยันนะครับว่าพ่อไม่เคยมีปัญหากับใครนะครับ
เป็นคนธรรมธรรโมเป็นที่รักของชาวบ้าน
ทุกวันพ่อกับแม่จะไปวิ่งออกกำลังกายด้วยกันนะฮะ
วันเกิดเหตุพ่อไปก่อนคนร้ายก็มายิงพ่อ
คิดว่าน่าจะเป็นการยิงผิดตัวนะฮะเดี๋ยวฟังลูกนะครับ
คือตอนนั้นวืบขึ้นมาคือแบบ ไม่คิดอะไรเลยคิดแค่ว่า ประเด็นแรกเลยนะ โดนชิงทรัพย์เหรอ คือคิดแบบเยอะมากอะ หนึ่งชิงทรัพย์เหรอ จี้เหรอ อะไรเงี้ย แล้วก็มันผิดตัวเหรอหรืออะไรอย่างนี้ เพราะว่าที่ผมมั่นใจว่าหนึ่งมันน่าจะชิงทรัพย์
หรือผิดตัวหรืออะไรก็ช่างไม่ไม่เกิดเหตุที่ว่าผมไปคิดเลยว่า
มีการมาทำหม้อผมเนี่ยเพราะว่าจากที่ผมจำความได้
พ่อผมไม่เคยทำให้ใครเสียน้ำตาแม้แต่หยดเดียว
พ่อผมมีแต่ให้อภัยเราไม่ได้ไปกระทำขนาดที่ว่า
หนึ่งฆ่าเขาตายสองไปทำร้ายพ่อเขาจนเขาแค้นกลับมาทำพ่อเรา
จนมีเหตุขนาดให้กลับมาล้างแค้นเราได้ขนาดนี้
ตำรวจได้ตั้งประเด็นการสังหารไว้สี่ประเด็นนะครับ
แต่ว่ายังไม่ขอเปิดเผยรายละเอียดมากนักนะฮะ
กระเป๋าย่ามที่เป็นย่ามลักษณะลายผ้าเหมือนของทหารในที่เกิดเหตุเนี่ย

แต่พฤติกรรมของคนร้ายคาดว่าต้องเตรียมการมาก่อนนะฮะ
ที่เกิดเหตุก็มีพวกปลอกกระสุนอะไรพวกนี้ที่เก็บเป็นหลักฐานนะครับ
แต่ทีนี้ตอนที่ตำรวจลงพื้นที่วันนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
มีผู้ชายคนหนึ่งนะฮะที่มาหาตำรวจนะ
เขาชื่อว่านายประเวทธีรเมนอายุหกสิบปีนะครับ
แล้วเขาก็มาขอคุยกับตำรวจนะพอเราไปถามเนี่ยเขาบอกว่าเขารู้จักกับนายอดิศักดิ์ผู้ตาย
นี่ฮะ นายประเวศเนี่ยฮะ เสื้อสูตรข้างในสีเหลืองเนี่ยนะครับ
เขาบอกว่าเขารู้จักกับนายอดีศักดิ์ผู้ตายเพราะว่าช่วงเย็นของทุกวันเนี่ย
ตัวนายประเวทกับนายอดีศักดิ์จะมาวิ่งออกกำลังกายแถวนี้เหมือนกัน
แต่เมื่อวานนี้เขาออกมาช้า นายอดีศักดิ์ก็เลยวิ่งอยู่คนเดียว
เชื่อว่าคนร้ายต้องการจะมายิงเขามากกว่า
แต่มาถึงเนี่ยมาเห็นนายอดีศักดิ์วิ่งอยู่คนเดียวก็เลยคิดว่านายอดีศักดิ์คือเขา
เพราะว่าลักษณะของรูปร่างและการแต่งกายเนี่ยจะคล้ายกันอยู่
ส่วนชนวนเหตุนะครับนายประเวทบอกว่าคนร้ายที่ตั้งใจจะมายิงเขา
แต่ไปยิงนายอดีศักดิ์เนี่ยน่าจะมีอยู่สามเรื่อง
คือเรื่องเงินเกือบสองล้าน ที่คนใกล้ชิดภูมิกับสพเมืองชัยนาฏ กู้ไปแล้วไม่ได้คืน
ซึ่งภูมิกับสพเมืองชายนาฏรับประกันไว้ว่าจะคืนให้
ซึ่งเขายื่นกำหนดเอาไว้ว่าต้องคืนภายในวันที่ยี่สิบเจ็ดพฤศจิกายน
ก็คือวันนี้ เรื่องความบาดหมาง กับอดีตสจในจังหวัดชายนาฏ
แล้วก็เรื่องที่เขาไปร้องเรียนเรื่องการทำถนนที่บริเวณบ้าน
ที่ไม่ได้มาตรฐานเป็นของบริษัทของสจในชัยนาฏ
เรื่องทั้งหมดนี้เขาคิดว่าทำให้มีคนไม่พอใจเขา
แล้วก็จ้องจะมาเอาชีวิตเขา
ยิงยิงผม ก็ถาม สาเหตุเพราะอะไรคะ
ตามสาเหตุนี่ไง คือ ยังไงนะคะ

กู้ไปเนี่ยจะต้องใช้หมดสิบห้าเดือนหนึ่งล้านแปดแสนสี่
หมื่นแล้วก็สิบห้าเดือนไม่หมด ผมโทรทวงถามเขาผมกลับใช้พี่
มุกมีมุกบอกว่าไม่ต้องโทรมาหาผม คือปกติเนี่ยพี่พี่มาตรงนี้บ่อยไหมครับผม ผมวิ่งทุก
ผมก็อยากจะมาบอกว่าผมก็ต้องขอความเป็นธรรมในเมื่อยิงผิดตัวแล้วผมก็ต้องระวังตัวผม

เชื่อว่าอยากให้ ผู้ใหญ่เนี่ยช่วยลงมาเจาะข้อที่จริงว่าที่ผมพูดมาจริงไหมแล้วจะทำยังไงกับคนที่ผมกล่าวถึง
แล้วตำรวจเขาก็ได้หลักฐานเป็นภาพจากกล้องวงจรปิดในจุดเกิดเหตุมานะครับ
จะเห็นว่านายอดีศักดิ์เนี่ยเมื่อวานเนี่ยช่วงเย็นก็วิ่งมาแล้วมีจักรยานยนต์คันหนึ่งขี่มาเนี่ยฮะ
ช่วงจังหวะนี้ที่ ขี่ไปข้างหน้าแล้วคนร้าย คนนั่งก็ลงมาจากรถแล้วก็ยิงใส่ สองนัดนะฮะ
คือ ทีนี้พอผู้ที่เขาออกมาบอกว่าคนร้ายน่าจะต้องการยิงเขามากกว่าด้วยเหตุผลอยู่สองสามเรื่อง
ภูมิกับบอกว่ายังไงเดี๋ยวจะจะให้คืนให้ได้
เขาก็ยื่นกำหนดไว้ยี่สิบเจ็ดพฤศจิกายนคือวันนี้
เราก็พยายามสอบถามท่านนะฮะเพราะเอิญคุณกิติศักดิ์ไปหาแล้วไม่เจอ
แต่โทรไปหา ภูมิกับการสพเมืองชัยนาธ พันตำรวจเอกชัดพิมุกมีมุก
ยืนยันว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องตามที่นายประเวทกล่าวอ้างเลยนะครับ
เรื่องที่เกิดขึ้นเป็นเพียงแค่คนกลางที่มีคนสนิทของเขาชื่อนายดอน
ไปกู้เงินนายประเวทหนึ่งล้านแปดแสนบาท
ถามในดอนแล้ว ในดอนบอกว่าได้ผ่อนชำระจนครบไปแล้ว
แต่นายประเวทอ้างว่ายังไม่ครบ
นายประเวทก็เลยมาขอให้ตัวภูมิกับการสพเมืองชัยนาฏช่วยเป็นคนกลางให้ในการทวงเงิน
เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนายประเวทเอานังสือที่เขียนด้วยปากกาสีแดง
ระบุข้อความให้คืนเงินในวันที่ยี่สิบเจ็ดพฤศจิกายนมาให้
เพราะฉะนั้นคดีนี้ก็ต้องไปไล่ตามจับตัวคนร้ายให้ได้ก่อนนะ
แล้วก็ค่อยขยายผลต่อว่าตกลงใครจ้าง